มาถึงช่วงเสาร์วิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ทางด้านของคณะกรรมการร่างรัฐมนุนเอง
ก็อยู่ในช่วงของการรับฟังความเห็นของฝ่ายต่าง
เพื่อนำไปจัดทำเป็นกฎหมายลูกนะครับ
ทำขึ้นมาสี่ฉบับในการนำไปเลือกตั้งนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ว่าผู้ใช้กติกากับผู้ร่างกติกาเอง

แต่ว่าที่เปลี่ยนไปคือยางแรงมีการนำมาใช้มากขึ้นนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันว่ายางแรงนั้นคืออะไร

เพราะฉะนั้นผลจะออกมาอย่างไรจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ค่ะ

ตอนนี้เรียกว่าคำถามพ่วงที่ใส่เข้าไป
บรรจุเข้าไปในบทเฉพาะการรัฐธรรมนูญนั้น ยังไม่สะเด็ดน้ำครับ
การได้คืบจะเอาศอกที่วิพากษ์วิจารณ์
กัน พวกคุณห้อยคุณโหนทั้งหลายนั่นน่ะ มันก็ยังไม่แน่นะครับ
อาจจะได้

ธรรมนูญไม่ฟังกรทเหรอเขาเป็นคนร่างนะ
มันเป็นเขตอำนาจคนละเขต นะครับ

ความเห็นต่าง ในเรื่องของบทบัญญัติ

มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแต่อย่าลืมว่า
สารรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรวินิจฉัยชี้ขาด
ขั้นสุดท้ายเป็นที่สุดเมื่อเกิดปัญหาข้อกฎหมาย

นะครับคราวนี้ก็มาถึงเรื่อง กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
เป็นธรรมดาฮะเมื่อมีเมื่อมือแม่ก็ต้องเมื่อมีแม่ก็ต้องมีลูก
รัฐมนูลแม่บทใหญ่ผ่านประชามติแล้ว
ก็เป็นขั้นตอนของการจะ ร่างกฎหมาย ร่างกฎหมายประกอบ
ที่สำคัญก็คือ สี่ ฉบับแรก
ซึ่งถ้าจะเลือกตั้งต้องมี สี่ฉบับนี้ อืม ค่ะ
ก็หนึ่งฉบับคือกฎหมายว่าด้วยพักการเมืองเนี่ย
กรกตได้ส่ง ให้กรทไปแล้วนะฮะ ไปยัง
อีกสามฉบับก็คือเลือกตั้งสอสอ

แล้วก็อำนาจหน้าที่ของกก ตเนี่ย กกต.

แม่บทเนี่ยตัวรัฐมนูลเนี่ยน่าจะเป็นต้นแบบ
แล้วก็การออกออกลูกออกหลานอะไรออกไปเนี่ย
ก็น่าจะให้สอดคล้องกับพันธุ์ของแม่นะ

รอบนี้แม่ดุลูกก็ต้องดุด้วย

สารรัฐมนูลที่จะออกมาอย่างไร

หรือตีความแบบกรท.
ค่ะ เราออกกฎหมาย ครับ
ฉบับใหญ่ที่จะใช้ปกครองประเทศ
ถึงยี่สิบเกือบจะยี่สิบฉบับแล้ว
มีการเพิ่มกฎเหล็กเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันก็ยังบังคับอะไรไม่ได้
คือธรรมดาของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าไปแล้วรัฐธรรมนูญฉบับหลังๆ
ฉบับที่สิบแปด สิบเก้าอะไรเนี่ยปีสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ และปัจจุบันฉบับปัจจุบันที่กำลังจะประกาศใช้เนี่ยนะครับ
ก็เป็นผลิตผลจากคนกลุ่มเดียวกัน มองดูตัวผู้ร่างผู้อะไรก็ไม่พ้นแวดวง อืม
คุณบวรศักดิ์คุณมีชัยมีอะไรอะไรเนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ
ที่แทบจะกล่าวได้ว่าคณะเดียวความคิดเดียวกันเป็นคนร่าง

กลุ่มเดียวกันแต่การร่างที่แตกต่างกันเกิดขึ้นมาก็เพราะว่า
เมื่อเวลาเปลี่ยนจิตใจคนก็เปลี่ยน
พี่โม่ล่ะคะมองยังไงเกี่ยวกับพรบพรรคการเมืองกฎหมายลูก
พรรคการเมืองที่เริ่มเสนอเข้าไปแล้ว อยู่ตั้งยาก อยู่ยาก ยุบยาก
ครับอันนี้มันก็เป็นเพราะว่า การเมืองบ้านเราเนี่ย
พักการเมืองบ้านเราที่มันสร้างปัญหาสะสมปัญหาอะไรมานาน
จนกระทั่งถึง เรียกว่าจะต้อง จัดการกันใหม่ล้างกันใหม่ทำกัน ใหม่เนี่ยนะครับ ค่ะ
ผมมองดูเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องกฎหมายลูกจะเข้ามาเรื่อง
การที่แสดงประชามติที่จะออกเข้ามาวิ ศาลรัฐธรรมนูญจะตีความอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะครับ ค่ะ
ผมว่าทุกอย่างนี่มีเป้าหมายนะ เป้าหมายก็คือว่า เราจะมีรัฐบาล เป้าหมาย
ข้างหน้าต่อไปเนี่ยนะครับ จะเป็นรัฐบาลแบบไหน
ทุกคนก็มองดูโพลออกมาสำรวจมาต่าง
เรา เราก็เห็นแล้วนะว่าใครนะที่สังคมอยากได้นะฮะก็ เรียกว่าไม่ต้องอธิบายกันแล้วนะครับ
ก็ออกมาไปพูดกับบังคีมูลอะไรมา ว่าประเทศไทยเราเนี่ย ที่ ทุกอย่างเดินตามรถแมพจากการเลือกตั้งแน่
ฉะนั้นเนี่ยมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ การแก้ไขต่างๆ กฎหมายต่างๆอะไรต่างๆ ทุกอย่าง

ที่จะให้ได้ตามสิ่งที่
เรียกว่าในขณะนี้ผู้ที่มีอำนาจในขณะนี้
เรียกว่าทุกฝ่ายที่เดินมาสังคมก็อยากจะเห็นเนี่ย

จุดนั้นก็ต้องมีการแก้ไข
ปัญหาที่คนจะโหวตเลือกใครมาเป็นเนี่ยนะฮะ
ตามขั้นตอนทำอะไรก็รู้กันอยู่ว่า
มันก็ต้องอยู่ที่นักการเมือง ค่ะ

ถึงจะต้องเอานักการเมืองแต่ละ ฝ่ายเข้ามา

เสียงของสสแต่ละพรรคเนี่ยที่จะมาสนับสนุน
ให้นายกคนนอกเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับ
มันก็ต้องมีกับวิธีมันก็ต้องมีขั้นตอนมีวิธีการ
ผมว่า ไอ้ประเด็นที่ออกมาพูดกันบ่อยๆนี่จนตอนนี้ภาพรวม
ทั้งพักการเมืองทั้งอะไรต่างเนี่ยนะ ผมเองมองดู

ก็เมื่อเรามีรัฐมนูลใหม่นะฮะ
ทุกอย่างกฎหมายก็ออกมาใหม่หมด
รุ่นพ่อแล้ว ทำไมเอารุ่นลูกรุ่นหลานเข้า มาเป็น กำลังจะบอกว่า ถ้า ไม่เซตนี่เขาเขาจะไม่แยกกันเหรอไงคะ
แถวหมด แต่พอระเบิดจางค่อยๆกลับมา มันอาจกลับมาไม่เต็มร้อย
มันอาจจะกลับมาสัก ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แต่ก็กลับมานะฮะ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อ มันก็ยังเรียกว่ายังมีเสียงมีสิทธิ์ มากอยู่นะครับ อือฮึ

คืออนาคตมันต้องแน่ๆอยู่แล้ว เพื่อที่จะเดินหน้าไปสู่จุดนั้น
สุดจุดที่มีนายกคนกลางที่วางไว้ได้
มันมันก็ต้องมองหลายแง่
แต่สามารถที่จะสร้างกติกาที่เข้มข้น
แล้วก็ ทำให้เขาเอื้อให้เขามีโอกาสได้ ค่ะ
ได้กลับมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้นะ
วันนี้เรามองกันที่เป็นจริงของเนี่ย
มันก็เหมือนโรงละครโรงใหญ่นะ
ในโรงละครเนี่ย มันก็มีอาจจะมีละครได้มีลิเกได้ ค่ะ
หรือมีอะไรได้เป็นเวทีใหญ่
ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า แต่ละ กลุ่มแต่ละฝ่ายมันก็มีบทบาทเยอะ นะ อืม
แล้ววันนี้อย่างผู้มีอำนาจตอนนี้วันนี้เขามีความได้เปรียบสูง
วันนี้เราจะ มี ข้อ มี ข้อสังเกตอันหนึ่งก็ คือ ณ วันนี้นะได้เปรียบ สูงค่ะ
วันนี้กำลังเดิน เดินหน้าเข้าคุก
คดีเยอะ แยะเลย ค่ะอ่า เรียงกัน เรียงตัวเลย จนแทบ
อันนี้ก็ทำให้ฝ่ายมีอำนาจมีความได้เปรียบ
เขาก็ต้องลุกทางการเมืองเพื่อสร้างกฎิกา
แต่ถ้าไม่มีพักการเมืองคอยอยู่ข้างหลัง
หรือว่าไม่มีสสในในในตัวสักสองร้อยคน

ครับ ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ถ้าหากนายกประยุทธ์นะฮะ ค่ะ
จะเป็นนายกหลังเลือกตั้งเนี่ยโดย
โดยเป็นนายกคนกลางหรือคนนอกอะไร
ของพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะ
การได้เป็นนายกไม่ใช่เรื่องง่าย

ให้สองร้อยห้าสิบสวที่คสชแต่งตั้งเนี่ย ร่วมโหวต

แต่ว่าหลังจากเป็นนายกแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ย
ในบทบรรยัติถาวร ของ แม่บทรัฐธรรมนูญแม่บทเนี่ยนะครับ ค่ะ
ไม่ได้ให้ความมั่นคง
โดยให้สวไปช่วยนะฮะ

การออกงบประมาณประจำปีเนี่ยนะครับ
หรือว่าการถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ
ต้องทำในสภาพผู้แทนราษฎรแล้วก็
โหวตกันเฉพาะสอสอเท่านั้น

อย่างที่หลานถามมาละ ค่ะ
ว่าจะต้องมีเสียงข้างมาก

ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเป้าหมาย
คือการเลือกตั้งในปลายปี

ถนนก็ค่อนข้างจะดูราบเรียบ

ขณะนี้พลเอกประยุทธ์กำลังนำขับรถกันแล้วกันไปตามถนน

เลี้ยวซ้ายสิไประวังขวาสิ
คือไม่รู้จะทำเป็นการแนะนำ

แต่ถ้าเมื่อไปก่อนจะถึงปลายทาง
มีไม้ใหญ่ล้มขวางทางขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เราจะดันทุลังเดินไปข้างหน้าอีก
มันก็คงลำบากก็ต้องจอดเพื่อจะเคลียร์เก็บเศษไม้อะไรต่ออะไรให้
เพื่อให้รถแบบนั้นเคลื่อนว่างแล้วก็ไปต่อ
ฉะนั้นทุกอย่างในโลกนี้อย่าไปฝันหวานว่าทุกอย่างจะสวยหรูไป
เหตุการณ์อันไม่คาดคิดอะไรมันเกิดขึ้นได้เสมอ

ใช่ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ
ยิ่งเรียกว่านายกคนนอกนายกคนกลาง
ต้องมีเสียงในสภา สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ
การได้เสีย สองร้อยห้าสิบ เนี่ย มันก็ต้องมีกรรมวิธีหลายอย่างนะครับ

สองพรรคเนี่ยนะครับ คุณจะต้องมีถือหางอยู่ข้างหนึ่ง อืม

แต่ว่าอุปสรรคนี่มันก็เยอะแยะมันมี อยู่นะ พูดง่ายๆฉะนั้น ไอ้ไอ้ถ้ากติกาออกมาแล้วเนี่ย มันก็คงเข้มนะ อืมค่ะ อ่า
เสร็จแล้วว่าก็เดินหน้าไปแต่ว่าความมั่นใจ
ถ้าถ้านายกประยุทธ์เนี่ยจะเป็นต่อนะ เสียงสสนี่สำคัญนะ ค่ะ
ต้องมีวิธีการที่จะต้องคุยกับนักการเมือง
ทางเดียวทางอื่นยากมาก
ต้องคุยกันทำความเข้าใจกันแล้วก็

ประยุทธ์โมเดลกับเปรมโมเดลเนี่ย
มันจะต้องไปถึงสุดท้ายตรงกัน